ยังมีอีกหนึ่งคลิปน่ารักนะคุณชนะ
เป็นคลิปจากคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาให้ดูกันลีลาการเต้นของสายแดนรุ่นจิ๋วสายย่อย่อย่อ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
รสุธาวิวัฒน์กิติคุณแม่ของน้องเซวา

คุณแม่ส่งมาอยากจะขอลุ้นรับเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยของเรา
เพราะฉะนั้นวันนี้ได้รับเลือกแล้วก็รับเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยไปเลย
ให้น้องเซวากับคุณแม่ไปเลยนะคะ
ใครอยากได้เสื้อสวยแบบนี้ก็เข้าไปส่งคลิปของคุณไว้นะคะ
จะเป็นคลิปลูกหลานของคุณจะเป็นคลิปสัตว์เลี้ยงของคุณหมาแมวอะไรต่างส่งมาได้หมดหรือจะเป็นคลิปตลกตลกของคุณเองคลิปเต้นคลิปอะไรจัดมาได้หมดคลิปไหนได้รับคัดเลือกออกอากาศก็